ภารกิจของลุงป้อมฮะนำทัพไปรับมือน้ำท่วมที่โคราช
แต่ไม่อาจไปกราบย่าโมได้ลูกหลานย่าโมเขาคล้องแขนเลย
ห้ามลุงป้อมขึ้นไปกราบย่าโมเอ้า
ทีม พี อาร์ มองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วกูจะถ่ายภาพยังไง
จะเอายังไงต่อ นี่ภาพสำคัญเวลาไปเหยียบแผ่นดินโคราช
ต้องไปกราบย่าโมได้สำคัญสุดฮะภารกิจแทบจะเป็นรองเลย
แต่ว่ารอบนี้รองนายกประวิทย์วงสุวรรณลงพื้นที่ไป
ท่านอยู่ในฐานะรองนายกแล้วเป็นฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติด้วย
ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำนะครับตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ
มีท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการนครราชศรีมาต้อนรับ
อันนี้เข้าใจแต่ที่แหมหลายคนมันเริ่มไม่ค่อยเข้าใจแล้ว
ทำไมทัพสอสอพลังประชารัฐจัดหนักเหลือเกินไปกันทั่วเลยฮะ
ไปกันเพียบเลยร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าเลขาพลังประชารัฐดรแหม่มนฤมล
นะฮะ ดรแหม่มนฤมลก็ไปด้วยท่านวิรัตรัตนเศรษฐ์อันนี้เข้าใจครับ
ท่านเป็นสสโคราชในพื้นที่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอีกหลายหลายท่าน
ท่านรัฐมนตรีแรงงานสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรี ดี เอส ชัยวุฒนาคมานุสรณ์
ก็ไปด้วยและที่สำคัญไปกว่านั้นย่านแจ้งวัฒนะไม่มีใครไม่รู้จัก
คนนู้น เอ้ยคุณเห็นเหรอ นี่ผมชี้ผมชี้มั่วๆนะ คุณศิระ เห็น แล้ว
นั่นไง ค่ะ ออร่ามันมา ออร่ามันบังเกิดฮะนี่ขนาดชี้มั่วๆท่านศิระเจนจาคะ
แจ้งแจ้งวัฒนะไม่มีใครไม่รู้จักเขาจากแจ้งวัฒนะนี่ไปรับพร้อมกับ
ลุงป้อมด้วย ลงพื้นที่พร้อมกับลุงป้อมด้วย แล้วดาวกับเดือนมันต้องมา
คู่กันไง หากดาวไปแล้วเดือนไม่มามันจะได้ยังไงใครอีกคนนะ ค่ะ
คุณเอ๋ พี่เอ๋ส สพี่เอ๋ ต้องมาด้วยกัน เมื่อกี้ เดินข้างๆเลย
ประกบคู่กันปรินาไกรคุบก็ลงพื้นที่ไปด้วยไม่ต้องทำงานอื่นกัน
สสเขามีงานอื่นแต่นี่ภารกิจลุงป้อมก็ต้องไปรอให้การต้อนรับ
แล้วไปรับกับพร้อมกับลุงป้อมแต่ละครั้งแต่ละคาห้าคนสิบคนกระจิ๊บกระจ้อยร่อย
ไม่มีฮะต้องมีหลักสามหลักสี่ สี่สิบฮะรอบนี้สี่สิบ ค่ะ
ไปสสพลังประชารัฐไปรับลุงป้อมกับภารกิจตรวจน้ำที่นครราชสีมาด้วย
แต่อย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีงานนี้เนี่ยสำคัญที่สุด
คือต้องมีท่านรองนายกยืนอยู่ตรงกลางไปกราบย่าโม
มีสอสอซ้ายสอสอขวารายล้อมเพื่อจะถ่ายรูปที่ลานอนุสาวรีย์
ท้าวสุระนารีแต่ว่ารอบนี้หมดสิทธิ์เลยทำไมอะ
ก็เด็กเขาไม่ให้ไปอะลูกหลานย่าโมเขาคล้องแขนกันแบบนี้
มีครั้งเดียวที่จะขึ้นไปไหว้ยโมได้ข้ามหัวผมไป

คืนอำนาจให้ท้องถิ่นนะคะ
นี่คือเยาวชนในพื้นที่เขาไม่เอาไง
ไม่เอาลุงป้อมแล้วก็จริงจะต่อต้านลุงตู่รัฐบาลด้วยนะฮะ
พอคล้องแขนกันแบบนี้ทีม พี อาร์ มองหน้ากันเลิ่กลั่กแล้วถ่ายรูปยังไง
สุดท้ายแล้วเพื่อเป็นการเลี่ยงการปะทะกัน
จริงตรงนี้นอกจากมีกลุ่มต้านแล้วมีกลุ่มเชียร์แล้วนะ
เขาจัดกลุ่มเชียร์ไว้ให้กลัวว่าสองกลุ่มจะมาเผชิญหน้ากัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีการเอามาเป็นตัวกลางอะ
ป้องกันทั้งสองส่วนอย่าให้มาเผชิญหน้ากัน
แต่สุดท้ายลุงป้อมเองก็ท่านก็ตัดสินใจเด็ดขาดนะ
ไม่มาในจุดนี้เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะหรือหลีกเลี่ยงคำด่า

ลุงตู่โดนมาไอ้เหี้ยทุกวัน

ไปพื้นที่อื่นแทนโนนไทยลงพื้นที่โนนไทยแทนนะครับ
กับว่างานนี้ลุงป้อมมาเมืองโคราชไม่ได้กราบย่า

กราบบ่อยแล้วมาบ่อยแล้วกราบบ่อย
แต่อย่าเพิ่งละสายตาอีกเช่นเดียวกัน

ลุงตู่เป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการตรวจน้ำที่
นนทบุรี นะฮะตรวจพื้นที่หนึ่งเนี่ยมีปัญหา ค่ะ

ไปไปมามามีเรื่องฮือฮานายกเบิร์ตโหลกลูกน้อง
เบิร์ดโหลกเลยเหรอตบโหลกลูกน้องเลย ชมด้วยตาอีกทีนี่นี่นี่

ถ้าเป็นตลกเนี่ยมันต้องมีครับแพม พงนะฮะ อืม
แต่ว่ารอบนี้ไม่มีเอฟเฟคอะไรเลยมันอยู่ไกล
ทีมข่าวได้ซูมภาพเข้าไปแล้วใครเป็นผู้โชคดีงานนี้
เป็นชุดรอปภสรหนึ่ง ชุดรักษาความปลอดภัยนายกรัฐมนตรี ค่ะ
งานนี้เนี่ยโดนเบิร์ดโหลกเองเฮ้ยเบิร์ดเบาๆแล้วเบิร์ดแล้ว
เอาลองโดนไหมล่ะ มีใครอยากลองโดนหรือเปล่าฮะ
โดนไปเต็มไม้เต็มมือ สุภโชคให้เสียงภาษาไทย นี่ไง
เดี๋ยว ใช่มือนายกเหรอคะ อะไรฮะ มือนายกก็ลุงตู่อยู่คนเดียวตรงนั้นน่ะ

ชัดเจนมากคน อื่นซ้ายคนอื่นขวามองตากันเลิกลาก ค่ะ

งานนี้ก็คือจริงเป็นภารกิจตั้งแต่สามสิบกันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
โอ้โหโซเชียลเขาโกรธแทนนะนี่มันคือการข่มแหงลูกน้องล่ะ
นี่มันคือการข่มเหงผู้ใต้บังคับบัญชา
แต่ไปไปมาท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เฮ้ยก็ไปด้วยนี่ดรแดกอะธนกร วัง บุญคง ชนะใช่ใช่ใช่ธนกรวัง บุญคงชนะ
ก็ไปด้วยเหมือนกันแต่พอไปด้วยก็ไม่มองหน้าใครเหมือนกันว่ะตอนนั้น
แต่มาแถลงข่าว โอ้ยหยอกหยอกหยอกหยอกกัน เหมือนเพื่อนกัน อ๋อว่าว่าไงคะ เอ็นดู เออ
เหมือนเจ้านายเหมือนลูกน้องตบไหล่ตบบาตบหลัง
ยังเคยตุ้ยท้องเล่นเลยเพราะฉะนั้นนี่
เจ้านายกับลูกน้องเขาหยอกกันธรรมดา
ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้เป็นการข่มเหงกันแต่ประการใด

เฮ้ยจะรีบไปไหนล่ะพี่
ขอบคุณคือขอบคุณสื่อมวลชน
ที่มาเป็นห่วงเรื่องนี้แต่อย่ามาคิดมาก

เขาเป็นทหาร ด้วยความเป็นทหาร อ๋อเขาหยอกกัน

ลุงตู่เนี่ยถ้าสนิทกับใคร
สองทีสนิทน้อยหน่อยไอ้นี่สนิทน้อย

ผมไม่กล้าสนิทด้วย ผมกลัวโดนโดนอย่างอื่น